จังหวัดพยาวฮะเกษตรกรที่นั่นเขาสร้างรายได้ด้วยการทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรมอยากรู้แล้วว่าทำอะไรติดตามเลยในช่วง

เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เห็นแล้วขนลุกเลยแต่หารู้ไหมว่าเจ้าตัวนี้แหละที่สร้างอาชีพและเงินให้กับชาวบ้านได้
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านวังขอนแดงหมู่สิบเอ็ดตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์การทอผ้าไหม และเลี้ยงตัวไหมเพื่อผลิตเส้นไหมเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปนำออกสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศครับ
วันนี้เกษตรทำเงินพาคุณผู้ชมมาพบกับลุงภูรัตนาน้ำ
เกษตรกรเลี้ยงตัวไหมไว้ภายในโรงเรือนหลังบ้านจำนวนห้าสิบกระด้ง
ซึ่งจะเป็นโรงเรือนปิดกันนกและสัตว์ที่จะมากินตัวไหมนั่นเองครับ
เดี๋ยวนะคุณลุงภูรัตน์ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปในการเลี้ยงตัวไหมหน่อยว่าเริ่มจากอะไรครับ
ส่วนวิธีการเลี้ยงหนอนหม่อนเลี้ยงยังไงอะครับ
การเลี้ยงไหมมันใช้เวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า วันมันก็เข้าฝัก
วันหนึ่งจะเลี้ยงกันอยู่สามคาบสามเวลาเลี้ยงน้อยเลี้ยงมาก
นั้นใบหม่อนนั้นแล้วแต่เราบางคนก็ใส่เยอะบางคนก็ใส่น้อย
เนาะ
สำหรับการเลี้ยงตัวไหมคุณลุงภูรัฐได้ปลูกต้นหม่อน
เพื่อจะนำใบมาเลี้ยงตัวไหมโดยทุกวันเนี่ยจะออกไปเก็บใบหม่อน
และนำมาให้ตัวไหมในวันหนึ่งเนี่ยนะตัวไหมจะกินใบหม่อนวันละสามมื้อครับ
สำหรับตัวไหมที่นำเส้นไหมออกแล้วคุณลุงภูรัฐก็จะแยกขายเป็นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ส่วนเส้นไหมจะขายกิโลกรัมละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ซึ่งแต่ละเดือนแต่ละรอบสามารถสร้างรายได้หลายหมื่นบาทจนถึงแสนบาทเลยทีเดียว
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ